ผู้คนในโลกออนไลน์นะคะ ต่างก็ให้กำลังใจแท็กซี่ที่มีใบหน้าผิดปกติ
จนทำให้ผู้โดยสารนั้นกลัวไม่กล้าใช้บริการ ส่งผลให้มีรายได้ลดน้อยลง
แล้วก็ไม่พอที่จะไปเลี้ยงครอบครัวค่ะซึ่งวันนี้รายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวี
ได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจกับแท็กซี่จิตใจดีรายนี้ค่ะ
นายสุบินสามารถอายุ ห้าสิบสอง ปี คนขับแท็กซี่ที่มีใบหน้าผิดปกติ
มีเนื้องอกบริเวณแก้มซ้าย และกำลังเป็นข่าวโด่งดังในโลกออนไลน์ขณะนี้
ได้เข้าร่วมพูดคุยเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือใบหน้าที่ผิดรูปร่างในรายการรถปลดทุกข์
โดยนายสุบินบอกว่าความผิดปกติของใบหน้าเกิดขึ้นตั้งแต่อายุห้าขวบ
เนื่องจากถูกเพื่อนทำร้ายจึงไปรักษาตัวแบบพื้นบ้าน
แต่ว่าอาการบวมบริเวณใบหน้าไม่ลดลง จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
นายสุบินได้รับทุนการรักษาที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์
เพื่อแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกระโหลกซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โดยสมเด็จพระเทพรัฐทรงได้เข้าเยี่ยมดูอาการด้วยพระองค์เอง
สร้างความปลื้มปิติให้กับนายสุบิน ในรายการนี้นะคะ
ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์จรรย์มหาธุมรัตน์
หัวหน้าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทย
ซึ่งแพทย์พร้อมที่จะรักษาอาการที่ใบหน้าของผู้ป่วยรายนี้
โดยสามารถเข้าไปติดต่อที่ศูนย์เพื่อดำเนินการรักษาได้ทันทีค่ะ
ขอบคุณคุณหมอทุกทุกวันครับผม
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยครับ
ผมไม่เคยลืมบุญคุณสมเด็จพ่อหลวงและพระเทพแล้วก็ผู้โดยสารทุกคน
แล้วก็คุณหมอจรรย์แล้วก็ทีมงานทุกทีมงานที่ช่วยเหลือผม
แม้กระทั่งผู้โดยสารทุกคนผมก็ขอขอบพระคุณทุกคนครับผมครับ
นายสุบินยังกล่าวทิ้งท้ายว่าผู้โดยสารที่จะใช้บริการแท็กซี่ของตนนั้น
ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติ ไม่ต้องกลัวหรือว่ามีความกังวลใดๆนะคะ
เพราะว่าก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ